คุณนายดาวออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
หลังจากสารท่านให้ประกันตัวเมื่อวานนี้

ยืนยันบอกว่าจะสู้คดีให้ถึงที่สุดเต็มที่
แล้วก็บอกว่าไอ้กลุ่มที่ออกมาแฉเธอเนี่ยเป็นโจทย์ทิพย์

โจทย์ที่ไม่มีอยู่จริงเหรอนะฮะนี่แหละครับ
จะฟ้องกลับใครทำให้เธอเสียหายนะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานางสาวอายาภาอิสริยาถากูล
หรือว่าคุณนายดาวอายุ ยี่สิบแปด ปีนี่ตั้งโต๊ะชี้แจงทุกประเด็น

ใจความหลักคือเธอบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหลายเรื่องเลย
เช่นกรณีที่มีคนอ้างว่าตกเป็นเหยื่อ
หลายคนออกมาแฉเธอบอกว่าเนี่ยโจทย์ทิพย์ทั้งนั้น
คู่กรณีของเธอมีคนเดียวคือนางสาวชนิชตาสุวรรณอนุจันทร์
หรือว่าคุณนุ่นนะฮะมีหมายจับอยู่เธอบอกแบบนั้น
ส่วนคนที่ชื่อเจ๊รัฐที่อ้างว่าเสียหายหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ไม่จริงนะฮะเชื่อว่ามีคนคอยบงการชักยายอยู่เบื้องหลัง
เธอบอกว่าใครทำให้เสียหายอะเจอกันที่ศาลครับ ถ้าเขามีหลักฐานก็ขอให้เขาแจ้งความเถอะค่ะเราจะได้ต่อสู้ความจริงจะได้กระจ่าง นะคะดาวขอให้ทุกคนแจ้งความในในในที่มากล่าวอ้างที่บอกว่าคุณเสียหายกับดาวเนี่ย กรุณารวบรวมหลักฐานนะคะแล้วไปแจ้งความค่ะอย่าแบบว่ามาออกมาบอกว่า
มันจะมีบุคคลบางประเภทที่แบบบางทีเขาอาศัยตรงนี้
ในการที่อยากจะมีตัวตนหิวแสง
นะคะเพราะหลักหลักแล้วมันก็มีอยู่ในกลุ่มนั้น

แต่ว่าคือจะอยู่ทุกสถานการณ์
กระทั่งไปออกรายการโหนกระแสก็ไปนั่งด้วย

ซึ่งบุคคลท่านนั้นเนี่ยคุณดาวสงสัย อืม เอาท่าน
นายของคุณนายดาวเนี่ยยืนยันว่าสิ่งที่เจ๊รัฐเนี่ย
กล่าวหาคุณนายดาวเนี่ยว่าเอาลูกน้องนะครับมือปืนไปข่มขู่ทุบจีน
ทุบตีเนี่ยไม่จริงนะเอาลองฟังทนายนะ
ที่ผมยอมไม่ได้รับไม่ได้ที่เขาไปออกสื่อว่า
ผมเป็นมือปืนรับจ้าง ผมเป็นมือปืน
ตรงนี้คือผมรับไม่ได้
แต่ก็ไม่ได้ไม่เคยได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเพราะรู้นิสัยเขา
ก็ยังมีอีกหลายคนที่พยายามที่จะออกสื่อให้นะ ก็เพื่อจะให้ได้รับรู้ว่า นางรัฐหรือพญารินสงวนพร้อมเนี่ยเป็นคนเช่นไร ยังมีอีกหลายท่านที่จะพร้อม ที่จะให้ข้อมูล ขออภัยพี่มานพเป็นพยานนะไม่
ใช่ทนายนะครับขออภัยนะฮะวันนี้เนี่ยผู้เสียหาย
เพชรคงทองที่จริงแล้วบอกว่าไม่มี
ส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหรอกหรือว่าไม่ได้เป็นผู้ถูกหลอกให้เสียทรัพย์สินเงินทองหรอกแต่ถูกดำเนินคดีฟ้องเรียกค่าเสียหายเพราะเอาข้อความภาพที่คุณนายดาว
หลอกคนใกล้ชิดที่รู้จักไปโพสต์นะฮะเตือนคนในเพจประเทศคอนเนี่ย
นายอนุสรบอกว่าเขามีเจตนาดีนะครับ
ที่จะช่วยเหลือผู้เสียหายที่ถูกคุณนายดาวหลอกครับ